เรื่องหนึ่งที่จะเล่าก็ต้อง นำตัวมาดำเนินคดีให้ได้ ครับ
เมื่อวานนี้ตอนที่เล่าข่าวนี้นะคนดูเยอะมากเลย
เรื่องของชีเปลือยคือเป็นกลุ่มชายรักชายนะคะ
ที่เขาเปลือยกายแล้วก็ไปถ่ายรูปตามสถานที่ต่าง
เหมือนไปถ่ายแบบเลยครับเพราะว่าท่าทางเขาโอ้โห
ฉีกแข้งฉีกขาเลยนะคุณ ฉีกขาอ้าขาอ้าซ่าอะไรแบบนี้นะฮะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะนายกอบตแหลมผักเบี้ยที่เพชรบุรีเนี่ย
แจ้งความแล้วนะเอาผิดกลุ่มชายรักชาย

โดยนายศรีเพชรนามเดชนายกอบตแหลมผักเบี้ย
อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรชบุรีก็เปิดเผยค่ะ
เพราะว่าพอมีภาพแบบนี้ออกมาในเฟซบุ๊ก
แล้วก็แชร์กันทั่วโลกโซเชียลเลยนะคะ
เบื้องต้นตรวจสอบมุมของภาพแล้ว
ว่าเป็นการถ่ายภาพจากตรงไหนจุดไหน
ปรากฏว่าเป็นการถ่ายภาพนี้เลยตรงนี้เลยคุณผู้ชม
จากสะพานทางเดินไม้ริมคลองอีแอดจำนวน สามถึงสี่ ภาพ
ที่เหลือหกถึงเจ็ดภาพยืนยันนะ
ว่าไม่ใช่ในพื้นที่จังหวัดเพชรชบุรี
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคือเขาเอาภาพมา ดูเปรียบเทียบครับ
กับสถานที่จริงเลยว่ามันตรงกันไหมมุมมันใช่ไหม
แล้วก็บอกด้วยนะคะบอกว่าคนที่มาถ่าย
น่าจะเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่แอบเข้ามาถ่ายรูปแบบนี้
แล้วที่ผ่านมาในพื้นที่ตำบลแหลมผักเบี้ย
ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลย
การมาแอบถ่ายครั้งนี้ของคนกลุ่มนี้
ทำให้เกิดความเสื่อมเสียทั้งชื่อเสียงของแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะคะ
เสื่อมเสียภาพลักษณ์ของจังหวัดเพชรชบุรีด้วย
ก็เลยเดินทางไปที่สพบ้านแหลมค่ะ
ไปแจ้งความดำเนินคดีกับกลุ่มบุคคลในภาพเรียบร้อยแล้ว

ทำให้เสื่อมเสีย การท่องเที่ยวเหมือนกันเพราะว่าตำบลเรา เราเที่ยวกันแบบอนุรักษ์แบบธรรมชาติแต่มาทำแบบนี้
มันอุจาตาแต่ทำให้ สังคมในตำบลมัน ต่างๆพูดกันต่างๆนานาอะไรเงี้ยผมทำให้
นายกอบตออกมาบอกแบบนี้เราก็เลยไปถามตำรวจต่อค่ะคุณผู้ชม
ว่าการทำแบบนี้มันผิดอะไรยังไงบ้าง
ซึ่งตำรวจก็บอกนะคะบอกว่าการกระทำแบบนี้
คนที่โพสต์เนี่ยนะมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์เลย
แล้วอายุความห้าปีนะคะ
ส่วนคนที่เป็นนายแบบไปเปลือยกายถ่ายภาพอันนี้ก็ผิด
รวมถึงคนที่ถ่ายภาพคนที่กดชัตเตอร์
แม้จะไม่ได้เป็นนายแบบเองก็ผิดนะ
ถูกแจ้งข้อหาอาณาจารย์มีอายุความหนึ่งปี
มีโทษทั้งจำทั้งปรับเลย
ตำรวจบอกว่าตอนนี้กำลังเร่งดำเนินการไปตรวจสอบอยู่
ว่ากลุ่มบุคคลเหล่านี้ เป็นใครยังไง
เพื่อที่จะเอาตัวกลุ่มบุคคลเหล่านี้มาดำเนินคดีตามกฎหมาย
คือน่าจะเป็นกลุ่มที่มีรสนิยมทางเพศเดียวกัน
แล้วก็ที่สำคัญคือเขาตระเวนไปถ่ายหลายพื้นที่
อย่างนี้ที่บอกว่าไม่ใช่ริมคลองอีแอด

แต่ว่า หกเจ็ด ภาพเป็นที่อื่น
โอ้โหมีทั้งอะไรฮะกลางถนนกลางสะพานชายหาด
ชายหาด ริมทางรถไฟ สถานีรถไฟ

ไปถ่ายที่ไหนมาบ้างแล้วจะเอาผิดกันยังไงนะครับ